สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ
ผมไม่มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์ ว่าถ้าหากผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมจะนำพาประเทศไปข้างหน้าอย่างไร ในการประชุมรัฐสภาวันนี้
ดังนั้นขอโอกาสพี่น้องสื่อมวลชน ช่วยส่งข้อความของผมไปถึงพี่น้องประชาชนไทยด้วย
ทุกท่านครับ ในวันนี้ผมขอแสดงวิสัยทัศน์
ในฐานะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
ทุกท่านครับ ถ้าหากท่านอยากให้ประเทศไทยเป็นของคนเพียงกลุ่มหนึ่ง
ที่มีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายชี้ขาดชะตากรรมคนอื่นๆ
ที่เหลือตามความต้องการของตนเอง
โดยไม่ต้องยึดหลักการและความชอบธรรมใดๆ
ท่านคงไม่จำเป็นจะต้องฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้
แต่ถ้าท่านอยากเห็นสังคมไทยเป็นของคนทุกคน
เป็นสังคมที่เราสามารถยืดอกอย่างภาคภูมิใจได้ว่า
สังคมไทยเคารพสิทธิ์และเสียงของประชาชน

ทราบว่าถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าเรามีความฝันเหมือนกัน

ไปในความฝันของเราให้ได้
ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ดีกว่าหลายประเทศ

เราก็ต้องยอมรับความจริงอีกเช่นกันว่า
ในสังคมไทยเรายังมีปัญหาอีกเยอะ

หรือเป็นปัญหาเฉพาะตัว

เดินทางไปทั่วประเทศไทยเพื่อพบปะพี่น้องประชาชน

ในสังคมไทยที่ได้ให้แรงบันดาลใจ

มีชีวิตมีรายได้

เราเห็นงบประมาณแผ่นดินจำนวนมาก
ถูกใช้ไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ

ระหว่างคนไทยด้วยกันเอง

อย่างเช่นคุณภาพการศึกษา

ด้วยสายตาแห่งความเป็นจริงเสียก่อน

ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน

เศรษฐกิจการเมืองและสังคม

กันอย่างแน่นแฟ้นและไม่สามารถ

ปัญหาหนึ่ง โดยตัวมันเองได้

เราจะแก้ไขปัญหาทุนผูกขาด
ที่เอาเปรียบผู้บริโภค

ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาระบบอุปถัมภ์
ระบบเส้นสายในสังคมไทย

พัฒนาการศึกษาของประเทศไทย

วัฒนธรรมอำนาจนิยม

เราจะใช้เงินภาษีและงบประมาณ

เพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศได้อย่างไร
ถ้าอำนาจยังถูกผูกขาดอยู่กับคน
โครงสร้างองค์กรของรัฐราชการ
ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ส่วนกลาง
และผู้ที่มีอำนาจไม่เข้าใจปัญหา
ไม่เข้าใจความลำบากของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่

มองความเป็นจริงในสังคมไทยแล้ว
เรายังต้องเข้าใจปัญหาและมองความเป็นจริงในสังคมโลกอีกด้วย

สงครามการค้า

ที่กำลังเปลี่ยนแปลงในประชาคมยุโรป

ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ไกลตัวท่านอีกต่อไปแล้วนะครับ
การส่งออกและการท่องเที่ยวที่

ที่เกิดจากเศรษฐกิจการเมืองระดับโลก

ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิจการ

อายุแล้ว แล้วรอผลตอบแทน

เราได้รับผลกระทบ
บ จากสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าง
ไม่ต้องสงสัย ดังนั้นผู้น
ไม่ว่าจะเป็นท่าน

คมไทยเข้าใจสังคมโลก รู้เท่าทัน

ไปทุกวินาที เพื่อที่จะวาง

มกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง
ไปได้ เราจำเป็นต้อง

ปัจจุบันขณะ

และพร้อมที่จะ ขี่คลื่น
โลกาภิวัตน์เพื่อให้ประเทศไทย
สามารถใช้ประโยชน์จากโลกาภิวัตน์

ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรี

การมองปัญหาจากความจริงอย่างเดียวไม่เพียงพอ
เราต้องกล้าเผชิญกับปัญหาที่ต้นตอด้วย
เราต้องกล้าฝันแล้วก็กล้าผลัก

เราผ่านวิกฤตเราผ่านความลำบากมาหลายครั้งในอดีต
ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง

ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตข้าวยากหมากแพง

ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง

ได้ผ่านวิกฤตต่างๆ
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
และเป็นที่น่าจดจำด้วยว่าทุกครั้งที่มีวิกฤต

พวกเราประชาชนคนไทย
มักจะร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อฝ่าฟันวิกฤตต่าง

เรากำลังเหมือนกบที่ถูกต้ม
กบที่ถูกต้มอยู่ในน้ำที่ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ
กว่าจะรู้ตัวว่าโลกเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน

สังคมวันนี้ในประเทศไทยก็คล้ายกัน
การบริโภคและการลงทุนภายในประเทศ

หนี้สินครัวเรือนขยับสูงขึ้น
บริษัทขนาดใหญ่กำเงินสดไว้มากมาย
ขณะที่บริษัทขนาดเล็ก ไม่มีศักยภาพ

คุณภาพการศึกษาตกต่ำลง
เหลื่อมล้ำทางด้านที่ดินและด้านทรัพย์สิน
ทะยานขึ้นไปทุกปีทุกปี
ถึงแม้ว่าเรา ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่น้ำเดือดอยู่
แต่น้ำมันร้อนขึ้นทุกทีทุกที
และถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงให้ทันท่วงที
รอจนน้ำเดือดเสียก่อน

สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถทำสำเร็จได้ในช่วงข้ามคืนข้ามวัน
และสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยผู้นำเพียงคนเดียว
มีปัญหาหลายอย่างที่ทับถมกันมานาน
และปัญหาหลายอย่างก็เชื่อมโยงกับกลุ่มผลประโยชน์อย่างแน่นแฟ้น
เราจึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ
หลายปัญหาเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเจตจำนงของผู้นำประเทศผู้ที่มีอำนาจ
เพราะเป็นปัญหาที่มีการศึกษา มามากพอแล้ว
มีทางออกที่ชัดเจนแล้ว
เพียงแต่ทางออกที่ชัดเจนมันจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเชิงโครงสร้าง
ทางออกที่ชัดเจนจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มทุนขนาดใหญ่
เราต้องการผู้นำที่มีเจตจำนงทางการเมืองอย่างแน่วแน่ ที่จะทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้
ปัญหาบางปัญหาเป็นปัญหาโครงสร้าง
เช่นระบบรัฐราชการรวมศูนย์ เช่นโครงสร้างการศึกษาที่ซ้ำซ้อน
เราต้องกล้าชนกล้าเป็นปากเสียงของประชาชน
กล้าชนกับความไม่เป็นธรรม
กล้าชนกับโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นธรรมอย่างตรงไปตรงมา
หลายปัญหาหมักหมมมานานหลายสิบปีครับ
และคนที่เดือดร้อนเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคม
เราต้องเข้าไปรับฟังเปิดประตูการมีส่วนร่วมให้กับประชาชนทุกกลุ่ม
และที่สำคัญต้องยืนยันในสิทธิ์ของผู้ที่เสียเปรียบ
ยืนยันในการตัดสินใจบนหลักความชอบธรรม
แน่นอนครับ เราใช้แต่เพียงความรู้สึกไม่ได้
ต้องทำอย่างรอบคอบ รัดกุม และคิดอย่างเป็นระบบ
ทุกท่านครับ เราโชคดีมากที่อยู่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร เดินทางได้อย่างรวดเร็ว
สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาในประเทศไทย
หลายปัญหาเกิดขึ้นแล้วในระดับโลก
และหลายประเทศได้พยายามลองถูกลองผิดเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้ว
เราไม่จำเป็นต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด
ผู้นำที่ดีผู้นำคนต่อไปของประเทศไทย
จำเป็นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารเหล่านี้

เอาประสบการณ์ที่หลาย ๆ ประเทศเคยลองถูกลองผิดมาแล้ว
เอามาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย
เพื่อที่จะทำให้ เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่
ถ้าเราเลือกทิศทางได้ถูกต้อง

เรากล้าเผชิญกับปัญหาที่ต้นตอ
เราคิดอย่างเป็นระบบและเราทำงานเป็นทีม
การเปลี่ยนแปลงที่เราฝันก็จะเป็นจริงได้
ประการสุดท้ายและเป็นประการที่สำคัญที่สุดครับ
ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่พาประเทศไทยไปข้างหน้า
นี่เป็นภารกิจของชีวิตผม
และนี่เป็นภารกิจของผู้แทนราษฎรที่มีความฝันเหมือนกับผม
ถ้าเรามองประเทศไทยผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจโลก
คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเติบโตมาในยุคที่ประเทศญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง
ประเทศญี่ปุ่นข้าวยากหมากแพงประชาชนอดอยาก
ไม่มีใครอยากจะซื้ออยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น
ตัวผมเองเกิดในยุคที่เกาหลีใต้
มีระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจเท่ากับประเทศไทย
ในวันนั้นไม่มีใครอยากซื้อของเกาหลี ไม่มีใครอยากกินอาหารเกาหลี ไม่มีใครอยากดูละครเกาหลี
แต่วันนี้แหละครับ คนผู้รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นไปไกลกับประเทศเรามากแล้ว
คนรุ่นเราเห็นว่าเรากำลังจะโดนประเทศที่เคยมีระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจใกล้เคียงกันแซงหน้าเราไปทีละประเทศ
เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย
ทุกท่านครับคนรุ่นลูกของเรา ทุกวันนี้คนรุ่นลูกของเรากำลังจะเติบโตมาในประเทศไทยที่กำลังจะโดนเวียดนามแซงหน้า
ไม่ว่าท่านอายุเท่าไหร่ ผมมั่นใจไม่ว่าปีนี้ท่านจะหกสิบไม่ว่าปีนี้ท่านจะห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ หรือยี่สิบท่านจะได้ยินประโยคนึงตั้งแต่เล็กจนโตเหมือนกันหมด
ก็คือประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา ผมได้ยินตั้งแต่เล็กจนโต ว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาและไม่มีใครบอกเราเลยว่าเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ยังไง ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้พอใจกับสถานะที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน และผมเชื่อว่าสถานะที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย คือประเทศไทยควรจะ
ประเทศโลกที่หนึ่ง ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปอยู่จุดนั้น เรามีทรัพยากรเรามีศักยภาพมากเพียงพอที่ไปอยู่จุดนั้น เราสามารถทำให้ประชาชนมีรายได้ที่ดีการกระจายความมั่งคั่งที่เป็นธรรมมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองมีเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าได้
ขณะเดียวกัน นั่นไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่สามารถรักษาความเป็นไทยลักษณะรักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราได้ เราสามารถปรับแต่งคุณค่าอัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของประเทศไทยให้เป็นสากลได้เช่นกัน
สิ่งที่ผมต้องการจะสร้าง
ก็คือประเทศไทยที่คนไทยทุกคนเท่าเทียมกัน

ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่จะไม่ใช่นโยบายของพรรคอนาคตใหม่
แต่จะเป็นภารกิจของรัฐบาลประชาธิปไตย
จะเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ในด้านหนึ่งเราต้องยืนยันเรื่องสิทธิและโอกาส
เราต้องยืนยันเรื่องความเท่าเทียมของคนไทยให้จริงจัง
เพราะความเท่าเทียมเป็นเงื่อนไขพื้นฐาน
ที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
ใช้ชีวิตอย่างเปี่ยมความหมายได้
ไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวไหน
ไม่ว่าจะเกิดมาในพื้นเพใด
ไม่ว่าจะมีเพศสภาพแบบใด
ความเท่าเทียมเป็นสิ่งพื้นฐาน
ที่จะทำให้เราสามารถแสดงศักยภาพของเราออกมาได้
การขจัดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยต้องไม่ใช่แค่ตัวเลข
แต่ต้องยืนยันในความในสิทธิ์ของการเข้าถึงโอกาสของคนทุกคนอย่างทั่วหน้า

เราก็ต้องวางเป้าหมายให้ประเทศไทยเท่าทันกับโลก
ขีดเส้นมาตรฐานการบริการของภาครัฐไว้
ว่าอยู่ในมาตรฐานปัจจุบัน
ไม่ได้ต้องยกมาตรฐานนี้ให้เท่ากับมาตรฐานของประเทศที่พัฒนาแล้ว
มาตรฐานที่รัฐให้บริการกับประชาชนในประเทศโลกที่หนึ่ง
เราจะเป็นประเทศไทยที่ทะยานไปข้างหน้าอย่างมีศักยภาพ ไม่น้อยหน้าใคร
ในเวทีโลก ทุกท่านลองคิดตามผมลองจินตนาการตามผมสักนิดหนึ่ง
มันจะดีแค่ไหน ถ้าคนรุ่นพวกเราเนี่ย
สามารถส่งต่อประเทศไทย
ที่คนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ
เท่าเทียมกันประเทศเป็นประชาธิปไตย
และไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต
มันจะเป็นการดีแค่ไหนถ้าคนรุ่นเราสามารถส่งต่อประเทศไทย

ให้กับคนลูกหลานของเราได้

ที่พร้อมพาประเทศไทยไปข้างหน้า
และขอยืนยันที่นี่อีกครั้ง
ขอยืนยันในหลักการที่หนักแน่น
ว่าเราจะทำงานภายใต้

ว่าเราจะเปลี่ยนแปลง
เพื่อให้สังคมไทยไปถึงความฝันของเรา
ผ่านกลไกรัฐสภา

ให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุล
เราจะยึดมั่นในระบบนิติรัฐ
และการที่ประเทศไทย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ควบคู่กับระบอบประชาธิปไตย

ไม่มีทางลัด ไม่มีทางด่วน

มีแต่จะเป็นการพาประเทศไทย

สสเป็นผู้แทนของราษฎร

ไม่ใช่เป็นตัวแทนของกลุ่มอำนาจทุน
ไม่ใช่เป็นตัวแทนของอำนาจทหาร
ช่วยกันทำให้รัฐสภา
เป็นสถานที่ที่ทรงเกียรติ
เป็นสถานที่ที่ปัญหาของประชาชน
ถูกนำมาถกเถียงเพื่อหาทางออก
ไม่ใช่สถานที่ที่ผู้คนเอือมระอา
ไม่ใช่สถานที่

ทั้งหมดคือภารกิจแห่งประวัติศาสตร์
ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์

พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีแห่งความเป็นจริง
นายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลง